สวัสดีครับคุณอรัชพรคุณภาคภูมิเขม
คุณเขมสอนแล้วก็อาจารย์ที่เข้ามา

มากันตั้งแต่เช้าก็มีบ่ายก็มี

ห้องประชุมชั้นเจ็ดของพักเพื่อไทยครับ
ถ้าผมหันไปดูเนี่ยนะครับโอ้โห
ผมว่ากล้องทีวีกับกล้องมือถือเนี่ย
มากกว่าหนึ่งร้อยกล้องแน่นอน

แล้วก็หลังจากนั้นทันทีที่มีคะแนนแรกออกมา

เราต้องจับตาดูจุดยืนของพักเพื่อไทยนะครับ

ตอนนี้บรรยากาศที่นี่พร้อมแล้วครับ

ไปนั่งรอกันตั้งแต่ช่วงนี้เพิ่งจะสี่โมงเย็นเองอะค่ะ

อยู่ที่พักเก้าไกลนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณผู้ชมครับที่พักเก้าไกลในตอนนี้นะครับ

ยังไม่ได้เดินทางมาที่ทำการของพักเก้าไกลนะครับ
แต่ว่าที่บริเวณชั้นเจ็ดตอนนี้มีการเตรียมพื้นที่
เพื่อที่จะมีการแถลงหลังการปิดหีบ

ก็มีความมั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

พักเก้าไกลจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ตามคำพูดหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนครับว่าหลายคนมีการพูดถึงกัน

ว่าพักเก้าไกลถ้าหากได้จัดตั้งรัฐบาลตามคำพูดจริง
จะจับในคั่วของตัวเองในคั่วของฝ่ายค้าน

ต้องไปดูเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าตรงนี้หลายคนก็ติดตามนะครับ

ว่าจะมีคนเลือกพักเก้าไกลถล่มทลายเหมือนกับกระแสในโซเชียลมีเดีย
หรือว่าจะสวนกระแสตรงนี้หลายคนบอกว่าจับตามองกันอย่างมากเลยนะครับ
แน่นอนครับว่าทางด้านสมาชิกพักของพักเก้าไกล

บอกว่าตลอดทั้งวันในวันนี้ก็จะใช้พื้นที่ในการให้กับครอบครัว
แล้วก็จะกลับเข้ามาที่พักคาดว่าเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา

เดินทางมาถึงที่ทำการพักเก้าไกลแล้วนะครับ
ก็มีการถามเหมือนกันแหละว่าจะกังวลหรือเปล่า
กับความการทำงานของกรกต.
คุณช่อบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ากรกตต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ
เดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าใกล้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกามากเท่าไหร่
เราอาจจะได้เห็นสมาชิกพักของก้าวไกล
เดินทางมาที่ทำการของพักเก้าไกล
ครับ ขอบคุณนะครับคุณแซคนัทวินนะฮะนี่ทางก้าวไกล
นะฮะเดี๋ยวต้องให้อาจารย์สองท่านเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ

เดี๋ยวจะแนะนำจุดต่อไปแต่มันน่าสังเกตตรงนี้ค่ะ
พักที่รายงานสดเข้ามาทั้งพักเพื่อไทยและพักก้าวไกล
เขามองไปไกลถึงการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะคะ
อาจารย์ขนาดยังไม่ปิดหีบเลือกตั้งนะคะ

ที่ทำการพักรวมไทยสร้างชาติ
คุณชมพู่สรรพัฒน์พร้อมรายงานสดอยู่ที่นั่นนะคะ

ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าอีกหนึ่งพักที่น่าจับตา
ไม่น้อยไปกว่าพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกล
นั่นก็คือรวมไทยสร้างชาตินะคะ
ซึ่งพักนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้
นับถอยหลังอีกไม่กี่นาทีก่อนมีการปิดหีบในเวลาห้าโมงเย็น
ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแกนนำพักสมาชิกพัก
หัวหน้าพักที่ปรึกษาพักรวมไปถึงแคนดิเดตพัก
อย่างพลเอกประยุจันทร์โอชาก็ยังไม่เดินทางเข้ามาที่อาคารของพรรคเลยนะคะ
จะสังเกตเห็นว่าบริเวณด้านหน้าของพักในเวลานี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่พักรวมไทยสร้างชาติมีการตั้งเต็นท์จะแตกต่างจากพักอื่น
ขวามือแบบนี้เพื่อที่จะรองรับสื่อมวลชนด้าน
ก็จะมีการติดแอร์พัดลมปรับอากาศพัดลมทั่วไปมีทีวีสองเครื่องนะคะ
ทั้งสองเต็นต์เลยขณะเดียวกันอีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นคือ
จะเห็นสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นมา
ด้านหน้าอาคารของพักรวมไทยสร้างชาติปรากฏว่ามีการนำตัวรั้วแบบนี้ค่ะ
เป็นรั้วสีทองแล้วก็ตัวไอ้รั้วกั้นแบบนี้เห็นบอกว่ามีข้อมูลรายงานว่า
จะมีการปูพรมแดงในช่วงค่ำด้วยซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงว่าจะมีการปูพรมแดง
ตั้งแต่ด้านหน้าถนนจนถึงทางเข้าพักตัวอาคารพักรวมไทยสร้างชาติหรือไม่
ขณะเดียวกันตอนนี้มีเพียงบรรยากาศของสื่อมวลชนกองทัพสื่อมวลชนนะคะ
ที่มาเฝ้ารอแล้วก็รอดูซิว่าสมาชิกพักคนไหน
จะเดินทางเข้ามาที่พักเพื่อที่จะมาเกาะติด
หลังจากปิดหีบแล้วก็ลุ้นคะแนนการเลือกตั้งหกหกอย่างไรบ้าง
ขณะเดียวกันชั้นหนึ่งตอนนี้ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะคะ
มีเพียงแค่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของทางพักที่มีการตั้งโต๊ะ
เพื่อที่จะติดตามข่าวสารของการเลือกตั้ง
แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าหลังปิดหีบนี้จะมีความเคลื่อนไหวไหม
หรือแม้กระทั่งข้อมูลของการตั้งวอลลูม
หรือว่าจุดบอลลูมที่จะมีการลุ้นคะแนนเลือกตั้งของพักรวมไทยสร้างชาติ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแน่ชัดนะคะ
ว่าทางพักเองจะมีการติดตามหรือว่าลุ้นคะแนนที่จุดไหนจะอยู่ที่นี่
นี่คือบรรยากาศที่พักรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ค่ะน้องชมพู่เห็นพรมแดงหรือยัง
คือพี่มิ้วเห็นคนรายงานข่าวแล้วก็แชร์กันไปในโลกออนไลน์
คนแซวเยอะมากเลยไอ้เรื่องพรมแดงที่รวม ไทยสร้าง ชาติเนี่ย ถูก ต้อง
ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมหรือว่าทางบ้านที่แซวนะคะเอาจริงๆสื่อมวลชนของเราทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างก็แปลกใจ
เพราะว่าอย่างสื่อมวลชนของบางสำนักข่าวต่างชาติเองก็มีการอ้างอิงว่าเอ๊ะ พรรคการเมืองนี่เป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีการตั้งตัวเสาแบบสีทองแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็พรมแดงเนี่ยยังไม่มีการเอามาปูพรมแต่มีข้อมูลจากทางของเจ้าหน้าที่พรรคบอกว่าจะมีการปูพรมแดงเข้ามาด้วยซึ่งอันนี้เราก็ต้องรอดูซิว่าจะมีการเริ่มปูกี่โมง
แต่ไซส์ขนาดคาดว่าจะสักประมาณกว้าง๒เมตรยาวก็สักประมาณ๕๖เมตรตามแนวตั้งแต่ถนนเข้าถึงอาคารพักค่ะ
เอาล่ะขอบคุณน้องชมพู่มากเดี๋ยวถ้าเกิดมีปูพรมแดงจริง
มีใครเดินพรมแดงเดี๋ยวกลับไปให้น้องชมพู่รายงานอีกรอบหนึ่งค่ะ

คาดหวังแฟชั่นเลยนะคะถ้าพูดถึงพรมแดงขนาดนี้เนี่ย
อาจารย์ว่ายังไงเนี่ยถอดปริศนากันยังไงดีปูพรมแดง
ปูไม่รู้ต้องรอดูผล เดี๋ยวให้กลับมาว่ากัน มีจุดไหนอีกคะ
ลังประชา อ๋ อ ต้อนรับนายกไงฮะ ต้อนรับนายก เอาอาจเป็นอยู่แล้วไงก็ยังรักษาการอยู่แล้วอาจจะ ได้เป็นต่อหรือเปล่า อย่างนั้นเลยเหรอ เอออะ
เป็นสัญลักษณ์อย่างนั้นหรือเปล่านะ แต่โดนแซวแน่นอนเรื่องนี้ เดี๋ยวรอ ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติแล้วมาดูพลังประชารัฐได้ไงเผื่อเขามีพรมแดงด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปดูที่พักพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะคุณบอมอภิวัตอยู่ที่นั่นนะคะเชิญค่ะ
แต่แน่นอนว่ามีความพร้อมที่จะลุ้นผลในการติดติดตามคะแนน
เป็นกองอำนวยการของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
อยู่ที่บริเวณด้านล่างล็อบบี้
ของที่ทำการพักพลังประชารัฐนะครับ
ที่แสดงข้อความบอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจ
และทุกคะแนนเสียงนะครับ ของพี่น้องประชาชน
มอบให้กับพักพลังประชารัฐนะครับ
โดยตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาช่วงบ่ายนี้นะครับ
ตัวแทนพักแก่นำพักก็ทยอยเดินทางเข้ามาที่พักอย่างต่อเนื่อง
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

จะเดินทางเข้ามาอีกครั้งในช่วงเย็นถึงค่ำนะครับ
โดยขณะนี้นะครับได้มีการจัดเตรียมสถานที่
แล้วก็มีกองทัพสื่อมวลชนเนี่ยมาปักหลักรอ
เพื่อที่จะทำข่าวกันแน่นบริเวณด้านหน้าแบล็คดอปกันเลยทีเดียวครับ
โดยคุณสนธิรัฐสนธิ จิรวงศ์นะครับ
ประธานยุทธศาสตร์การเมืองในฐานะผู้ดูแลวอรูมเนี่ย
ได้เดินทางเข้ามาเป็นคนแรกพร้อมกับเปิดเผยว่า
วอรูมนี้นะครับจะมอนิเตอร์คะแนนจากสื่อต่างๆนะครับ
แล้วก็จะมีตัวแทนของตัวเองเนี่ยแต่ละภูมิภาค
ที่ไปประจำตามจุดเลือกตั้งตามจุดนับคะแนน
เพื่อคอยประสานแล้วก็รายงานคะแนนเข้ามาเป็นระยะ
ทุกๆสามสิบนาทีนะครับโดยจะใช้ศูนย์กลางที่พรรคพลังประชารัฐ
เป็นจุดรวบรวมข้อมูลซึ่งความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้
ก็จะต้องมารอติดตามว่า ในช่วงการปิดหีบแล้ว
จะมีการนับคะแนนเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับ
โดยมีการตั้งแบ็คดอปนี้
คาดว่าพลเอกประวิทย์นะครับจะได้ออกมา แถลงข่าวขอบคุณ
กับพี่น้องประชาชนในช่วงประมาณสองทุ่มนั่นเองครับ
ซึ่งทางพรรคเนี่ยได้ประเมินบอกว่าจะทราบผลคะแนนดิบ
ในช่วงคืนวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ก่อนที่จะเป็นการรายงานแบบอย่างไม่เป็นทางการนั่นเองครับ
และนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่พรรคพลังประชารัฐครับ
ข้างหลังเขียนลุงป้อมแต่ก็ไม่รู้วันนี้

ภูมิใจไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ภูมิใจไทยนะครับเชิญครับ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงดูหน้าจอก่อนดีกว่าค่ะพี่อุ๋ยทางภูมิใจไทยยังไม่พร้อมที่จะรายงานสดเข้ามา

จุดเดี๋ยวมิ้วขออนุญาตแนะนำให้ครบทุกจุดก่อนที่อยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
คุณเนติชาวคงแก้วอยู่ที่พักประชาธิปัตย์นะคะ
คุณธนกรทองคำน้องไก๊ของเราอยู่ที่เชียงใหม่เขตหนึ่งพื้นที่นี้แข่งขันดุเดือด

คุณแจ่มศรีปีชดาอยู่ที่นครราชศรีมาเขต
อันนี้ก็อีกหนึ่งพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ต้องวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะคะอาจารย์คะ
และสำคัญมากจุดนี้ค่ะที่กกต.
อยู่ที่นั่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอทั้งหมดนี้
พร้อมที่จะรายงานบรรยากาศต่อเนื่องตลอดทั้งรายการค่ะ

กกตบอกจะแถลงผลอย่างไม่เป็นทางการนะเกี่ยวกับคะแนนนะฮะเดี๋ยวต้องรอฟัง
แต่ว่าแค่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะกักไว้ไม่ไม่หมด ครับ
เห็นกรกตบอกว่าผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า หน่วยจะเสร็จ
และติดประกาศหน้าหน่วยภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาหมายความว่า สอง ชั่วโมงหลังปิดหีบ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งมาที่ส่วนกลางและประกาศได้ประมาณสี่ทุ่ม
แต่คุณผู้ชมอาจจะแบบอุ้ยนี่ต้องรอสี่ทุ่มแล้วเปิดทีวีใหม่อีกทีหรือเปล่า
ไม่ต้องนะคะเพราะว่าหลังปิดหีบปุ๊บเมื่อคะแนนเริ่มทยอยไหลเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวเรามีการรายงานแน่นอนและคนที่จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเนี่ย
ก็คือคุณคิงพิรวัตรอัธนาอีกหนึ่งผู้ประกาศของเรานะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีไปยาวเลย
คะแนนไหลมาเมื่อไหร่คุณผู้ชมได้รู้พร้อมกันแน่นอน
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะผมเชื่อว่านี่อันนี้คือเดี๋ยวคุณคิงพิรวัตรจะรายงานใช่ไหม
รายงานที่หน้าตึกไทยรัฐทีวีตรงนี้เลยค่ะ

ใช่ค่ะนี่เราไปอยู่บนข้างตึกกันเรียบร้อยแล้ว
ที่หน้าตึกนี่เป็นเป็นถ่ายทอดสดรายการเราอยู่แบบนี้เลย อย่างนี้เลย
อยู่ด้วยเห็นไหมอาจารย์อาจารย์ปริญญาอาจารยุทธพร
คนขับรถผ่านไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ ต้องเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีเท่านั้นนะคะ
สำหรับบรรยากาศที่คุณผู้ชมจะได้เห็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนจริงที่เริ่มไหลเข้ามา แต่เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะมีการราย ใช่ค่ะ
งานผลโพลที่น่าสนใจมากหลังปิดหีบเลือกตั้งเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ